คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อยผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้คาดเดายาก
ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนแต่ล่าสุดโหนดังวิเคราะห์แบบนี้
จะมีคณะผู้มีหน้าที่มาทำงานในการสารต่อรัฐบาลของชุดเก่า
คำว่าคณะผู้มีหน้าที่หมายถึงอะไรทำไมถึงจะมาสารต่อนโยบายของรัฐบาลชุดเก่าได้
คุณผู้ชมลองฟังไปกับการที่โหนวารินออกมาวิเคราะห์แบบนี้ครับ
นายวารินบัววิรัตเลิศนะครับโหนชื่อดังฉายาโหนคอมชจำได้ใช่ไหมนะฮะ
มีการนำลูกศิษย์ลูกหาครับไปการจัดงานสร้างกองบุญก่อนวันเข้าพรรษา
แล้วก็ปลุกเสกองค์ครูบาศรีวิชัยหนุนให้ได้รับการยกย่องที่เป็นบุคคลสำคัญของโลก
งานนี้ก็มีสมาชิกวุฒิสภาคนดังอย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์หม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน
สวมชุดขาวไปร่วมพิธีด้วย
แล้วก็ในฐานะที่เป็นโหนคอมชขอพูดเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองสถานการณ์การเมืองไทยบ้าง
บอกว่าการทำงานของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาเนี่ยนะได้รับการยกย่องจากนานาชาติ
ว่าสามารถยืนหยัดสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ และรักษาเศรษฐกิจของประเทศให้อยู่รอดได้
แล้วบอกต่อนะก็ต้องยกย่องทั้งรัฐบาลทั้งสวทั้งสส ที่ช่วยกันร่วมมือกันนะฮะ
บ้านเมืองเราเนี่ยถือว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงไม่ใช่ระบอบพระเด็จการทุกอย่างเป็นไปตามเวลา
หน้าที่ของผู้คนก็มีหน้าที่ทำกันไปเมื่อหมดหน้าที่ก็จะมีกลุ่มบุคคลเนี่ยมาทำหน้าที่ต่อนะฮะ
ทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรจีรังรัฐบาลที่ผ่านมาเขาทำหน้าที่ดี
เกิดโครงการที่ทำให้บ้านเมืองมีผลกระทบน้อยที่สุด
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจจะเป็นวิกฤตที่รู้กันว่าเกิดเพราะอะไรเพราะใคร
ใครอยู่เบื้องหลังความจริงปรากฏทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลเป็นเรื่องของสอสอและกลุ่มคนที่เลือกกันมา
ซึ่งต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมฟังให้ดีนะเขาบอกว่า
ต่อไปจะมีคณะผู้มีหน้าที่กลับมาทำหน้าที่ให้กับบ้านเมือง
คณะผู้มีหน้าที่กลับมาทำหน้าที่ให้กับบ้านเมือง
ช่วยกันขับเคลื่อนบ้านเมืองร่วมกันตามที่รัฐบาลที่ผ่านมาวางกรอบเอาไว้หมดแล้ว

ต่อไปคณะ ผู้ที่มีหน้าที่ ให้กับบ้านเมืองเช่นที่ผ่านมาก็จะต้องกลับมาทำหน้าที่ให้กับบ้านเมืองสืบต่อไป
เราคอยจับตาดูก็แล้วกันนะครับ
เพราะตอนนี้มีการเจรจาอยู่หลายฝ่ายเท่าที่ทราบ
แต่การเจรจานั้นก็คือต้องการความสงบการขับเคลื่อนของชาติบ้านเมือง
ซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาทำทุกอย่างไว้หมดแล้ว
ถามต่อเอาโหนครับแล้วเรื่องของการเดินทางกลับมาของคุณทักษิณว่ายังไง
อาหนบอกว่าการเดินทางกลับมาของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะกลับวันที่สิบ
สิบสิงหาคมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับหรือเปล่ามันพลิกไปพลิกมา
และถามว่ากลับมาจะสร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองหรือไม่ฟังเลยครับ
ก็มัลหันไม่สานะอะไรอ่าทำให้บ้านเมืองมีอะไรปัญหาหรือเปล่าท่า